คือตั้งแต่ได้ดูข่าว ที่พี่ แมทธิว ออกมาแถลงข่าวว่าตัวเองเป็นโรคโควิดเนี่ย
หนูเพิ่งได้รู้ข่าวเมื่อกี้หนูหนูกลัวมากๆหนูบอกตรง ไม่ได้กลัวว่าอะไรนะ
กลัวว่า เราจะติดไหม แล้ว ลูกหนูจะอยู่ยังไง คือถ้า
ติดลูกหนูจะอยู่ยังไง หนูจะไปอยู่ตรงไหน
แล้วเขามาถ่ายรายการเสือสิงห์อะแล้วเขาก็นั่งใกล้ดูอะ